เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้ชนบุรีครับ
พ่อค้าคนนี้ไปซื้อเนื้อหมูมานะฮะ
ใส่ท้ายกระบะแล้วดูสภาพนะครับ
กระบะเนี่ยทำไมหน้าจิ้มไปกับเสาไฟฟ้าแบบนั้นน่ะ
นั่นสิ แล้วดูเห็นไหมครับคุณขวัญคุณผู้ชม
เนื้อหมูที่บรรทุกมา ท้ายรถเนี่ยนะฮะ อ้อ ๆ
มันมาพาดอยู่ขอบข้างบ้างแหละ
แล้วดูนะภายในรถ พื้นก็ร่วงลงมา เต็มพื้นเลย
ภายในรถเองก็มีเศษเนื้อหมูเนี่ยตกลงมาบริเวณเบาะที่นั่งข้างคนขับบ้าง
ปรากฏว่าคือมันกระจายเกลื่อนไปหมดเลย
แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กับกระบะคันนี้ มีรถยนต์อีกคันสีขาวเก๋งคันนั้น จอดเกยโดนเสยขึ้นไปตรงนั้นอีกนะฮะ
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นตำรวจโรงพักบางละมุงรับแจ้งเหตุเกิดอุบัติเหตุคุณตำรวจมาตรวจสอบหน่อยไปตรวจสอบครับเป็นรถยนต์ชนกันฮะสี่แยกวัดสว่างฟ้านาเกลือ
ถนนสุขุมวิทย์นะฮะเป็นถนนเส้นหลักด้วย

เจ้าหน้าที่มาพร้อมกับเครื่องตัดถ่างครับ

คือเครื่องตัดทางเนี่ยพอเปิดเครื่องปั๊บนะ
เสียงมันดังเหมือนเราอยู่ในห้องทำฟัน

ต้องค่อยช่วยมาครับเพราะว่าคนขับกระบะ

เตรียมจะเอาไปขายของติดคาอยู่ตรงนี้
คุณลุงแล้วเห็นไหมผักกระจายหมดเลย

โอ้โหเนี่ยร้องโอดโอยเจ็บแสนเจ็บนะครับ

ไฟแรงสูงด้วยครับคนเจ็บชื่อว่าคุณธนาวัฒน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งตัวรถทั้งข้าวของที่เสียหาย
ทั้งตัวคนขับแล้วก็รถคันอื่นด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเมืองพัทยา
มาตัดไฟก่อนเลยเพราะอะไรฮะ
เสาไฟโดนชนจนมันเริ่มเอ็นแล้วอะ พาคนเจ็บลำเลียงไปขึ้นรถฉุกเฉิน ค่ะค่ะใช่
นำตัวส่งโรงพยาบาลครับพาไปโรงพยาบาลก่อนให้อาการดีขึ้น
เดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนรถยนต์เก๋งที่ถูกชนท้ายจนหน้าเนี่ยเสยเกยขึ้นไปบนฟุตบาท
ลูกศรสีแดงชี้คุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ
ถุงลมนิรภัยทำงานแรงอัดมันกระแทกไปที่คนขับ
คนขับเป็นผู้หญิงนะฮะอายุ สี่สิบสี่ ปี เธอก็ตกใจยืนให้การกับเจ้าหน้าที่
เธอบอกว่ากำลังขับรถจะกลับที่พักเนี่ยคนนี้ฮะ
หน้าเธอซีดเลย เห็นไหมเธอบอกออกมาจากเทพประสิทธิ์แล้วตกใจ
มือกุมอยู่ที่หน้าอกตลอดเลยแล้วโดนชนท้ายอย่างแรง
งงเหมือนกัน คุณคิงคุณดูนะมือเธอสั่นตลอดเลยนะ
เห็นไหมฮะนี่เธอก็ยังกลัวอยู่เลยนะครับ
งงมากโชคดีว่ารอดตายราวปฏิหารไม่เป็นอะไรมาก
แล้วปรากฏว่าไม่ใช่แค่เธอคันเดียวที่ถูกชน
เราไปเจอกับผู้เสียหายอีกคนหนึ่งคือคนนี้
เธอถูกชนก่อนหน้านั้น
กลายเป็นว่ามันกลายเป็นสามคันเลยนะตอนนี้
อาจจะมากกว่านั้นด้วยครับเพราะเท่าที่เธอเล่าเธอบอกว่า
มันมีการเหมือนกับชนตรงนี้เสร็จปั๊บ
แล้วก็ขับรถเป๋ไปคือกระบะคันที่บรรทุกเนื้อหมู
เป๋ไปเสร็จแล้วไปเฉียวแล้วก็เป๋อีกแล้วก็ไปชนอีก
แล้วก็ไปหยุดอยู่บริเวณตรงเสาไฟฟ้าที่เราเห็นกันจุดเกิดเหตุนะฮะ

เนี่ยพอมารู้ข่าวอ้าวคันที่เฉียวเราชนไปตรงนู้นแล้วเหรอ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าคนขับกระบะอาจจะมีอาการวูบครับ

อาจจะวูบระหว่างขับรถบางทีออกไปจ่ายตลาดตอนเช้าไง
การพักผ่อนสุขภาพร่างกายหรือโรคประจำตัวต้องตรวจสอบ
แล้วพอวูบปั๊บเลยอาจจะแบบบังคับพวงมาลัยไม่ทัน
อาจจะเป๋ไปเฉียวคันนี้เฉียวคันนู้นแล้วก็มาชนตรงนี้

แล้วก็การช่วยเหลือเยียวยาและความรับผิดชอบต่างจะเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมจะบอกว่าตายแล้วเปิดไทยรัฐทันข่าวมาวันนี้เจอแต่ข่าวอุบัติเหตุ

นะคะเอามาเป็นอุทาหรณ์ให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง